ก็ตามความคืบหน้าตลอดต่อเนื่องเลยนะคะ
สำหรับความพร้อมงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะระดมช่างศิลป์จิตอาสา
ทหารรวมถึงเจ้าหน้าที่นับร้อยนะคะ
เร่งเคลื่อนย้ายนกหัสดีลิงเทินบุษบก
และพญานาคซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในงาน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมพงศ์สิทธิพรม
ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
นำกำลังทหารจากมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบสาม
พร้อมด้วยช่างศิลป์จิตอาสา
และเจ้าหน้าที่กลุ่มงานรักษาความปลอดภัย
และงานจราจรนับร้อยนายค่ะ
เร่งทำการเคลื่อนย้ายพญานาคสิบหกตน
นกหัสดีลิงเทินบุษบกและยอดฉัด
ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะ
ที่จะใช้ในงานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่พระเทพวิทยาคม

ย้ายจากบริเวณบึงศรีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ไปประกอบในการจัดสร้างเมนชั่วคราว
บริเวณเกาะกลางน้ำด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
ซึ่งเป็นชาปนสถานชั่วคราว
ที่วัดหนองแวงพระอารามหลวง
ได้กำหนดจัดขึ้นตามที่ระบุไว้ในพินัยกรรม
ในการขนย้ายต้องใช้เครนขนาดใหญ่ค่ะ
ยกใส่รถบรรทุกสิบล้อทหารได้ให้การสนับสนุนนะคะ
รวมถึงมีลูกศิษย์ผู้ที่เคารพเลื่อมสายศรัทธาหลวงพ่อคูณ
ส่งรถสิบล้อมาร่วมสนับสนุนการขนย้าย
ก็ขนให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ทั้งหมด
รองศาสตราจารย์นิยมวงพงคำ
คณะบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์
บอกว่าการดำเนินงานที่คณะศิลปกรรมศาสตร์
รับผิดชอบคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบ
เมื่อนำองค์ประกอบทั้งหมดของเมนชั่วคราว
ในรูปแบบนกหัสดีลิงเทินบุษบก
เคลื่อนย้ายไปยังชาปนสถานแล้ว
ทีมช่างศิลป์จิตอาสากลุ่มจิตอาสา

และกำลังทหารก็ช่วยการประดับตกแต่ง
จัดวางในตำแหน่งที่กำหนดไว้
ขั้นตอนนี้จะไม่เกินสิบเก้ามกราคมจะต้องแล้วเสร็จค่ะ
ส่วน ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมจะมีการเก็บรายละเอียด
แล้วก็นำเข้าสู่การทดสอบไฟทั้งระบบ
คณะทำงานได้กำหนดการเก็บรายละเอียดเอาไว้

และ ยี่สิบสอง มกราคมจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าชมด้วย ครับ
รองศาสตราจารย์นิยมบอกว่าขั้นตอนที่ยากที่สุดคือการยกนกหัสดีลิง
วางครอบบนเตาเผาซึ่งต้องคำนวณทั้งแรงลม
ทิศทางการยกตามขั้นตอนต่าง
เมื่อยกฐานนกหัสดีลิงวางเสร็จแล้ว
ก็จะเริ่มยกฐานบุษบก
แล้วก็จะตกแต่งรูปแบบของนกหัสดีลิงเทินบุษบกในภาพรวมค่ะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
วันนี้นำคณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่
ร่วมกันทำเหรียญโปรยทานดอกคูณบุญ
ที่จะใช้ในงานพิธีพระชธานเพลิงศพครูใหญ่นะครับ
โดยในการโปรยทานนั้นจะใช้ในช่วงของการ
เคลื่อนสังขารหลวงพ่อคูณจากชั้นเจ็ดอาคารเรียนรวม
คณะแพทยศาสตร์ ไปที่ศูนย์ประชุมกาญจนาพิเศษ
ในวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม และในวันที่ยี่สิบเก้ามกราคม
ที่จะเคลื่อนจากศูนย์ประชุมกาญจนาพิเศษ
ไปยังชาปนสถานชั่วคราว
โปรยทานตามถนนและสี่แยกต่างตามประเพณีของชาวอีสาน
และจะใช้อีกครั้งวันที่สามสิบมกราคม
โดยจะโปรยไปตามเส้นทางสู่จังหวัดน้องคายเพื่อลอยอังคาร
สำหรับเหรียญโปรยทานนะครับได้จัดทำเป็นรูปแบบของดอกคูณบุญ
มีความหมายในการร่วมกันทำบุญช่วยเหลือองค์กรและสังคม
เพื่อระลึกถึงความเมตตาของหลวงพ่อคูณ
วัสดุที่ใช้เลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ใช้กระดาษสาย้อมสีได้ง่ายผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ
ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากผู้มีจิตศรัทธาที่เป็นลูกศิษย์ทั่วประเทศ
ช่วยกันร่วมทำบุญขณะนี้ทำไปได้แล้วประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ จะจัดทำทั้งหมด สามหมื่น เหรียญ นอกจากนี้ยังมีคณะลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณที่นครราชสีมาได้ทำเหรียญโปรยทานดอกคูณบุญมาสม
อีกกว่าหนึ่งแสนดอกเลยครับ